ล่าสุดครับบรรดาว่าที่ผู้สมัครสอสอฝ่ายชายกันแล้วกันนะฮะ
คือขนมาทุกแนวเลย ทุกแนว จะมีแนวไหนบ้าง ติดตามจากรายงานครับ เหรอคะ

จะเป็นสอสอหรือจะเป็นสายมู
แถมยังปลุกเสกผ้ายันท้าเวสสุวรรณ

ให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา
น่าจะเป็นคติของพ่อหนุ่มเนวินช่อชัยทิพย์
ว่าที่ผู้สมัครเขตยานาวาพรรคลุงตู่เขาล่ะ
โอมจะเป่าคาถามหารวย
ส่วนหนุ่มคนนี้ไม่ใช่สายหมู่แต่เป็นสายแมว

ท็อปชุติพงศ์พิภพพินโย
ว่าที่ผู้สมัครสอสอระยองพักก้าวไกล
ไปไหนมาไหนต้องหอบหิ้วน้องแมวไปด้วย
ขนาดป้ายหาเสียงยังอุ้มน้องแมวคู่ใจมาอวดเลย
รักแมวเข้าสายเลือดแบบนี้
อย่าไปทำกระบอกให้เสียเวลาเลยนะเจ้าคะ
เพราะคงช่วยไม่ได้แล้ว
สายมูก็มีสายแมวก็มา
ถ้าจะมีสายเมียบ้างก็ไม่แปลกนะ
สสโหน่งพานุวัฒน์สะสมทรัพย์
หวานออกสื่อขยันเติมความหวาน
ใจมาดามหน่อยชุตินันศรีภรรยาทุกวันทุกวัน
ทำบุญในวัดก็ซับเหงื่อให้
อยู่บ้านก็ทำกับข้าวให้กิน
ก่อนออกจากบ้านก็ต้องจุ๊บส่งกัน
ตำแหน่งประธานชมรมคนรักเมีย

Okay.